ห่วงครับในระหว่างที่น้องอ่านข่าวไป
ผมก็อ่านบทผมด้วยแล้วก็คุยกับคุณผู้ชมไปด้วย

ถามหน่อยวัยรุ่นบางแสนเป็นยังไงกันบ้างฮะ
สนุกสนานไหมนี่ยังไม่ถึงวันไหลเลยนะ
แต่เขาไหลไปกันแล้วไหลไปที่หาดบางแสนครับ

นี่เว้นระยะห่างนี้ไม่ต้องพูดถึง

นี่เอามาล่องโอ้โหแล้วคลื่นก็กำลังดีเลยนะ

ต้องกินซีฟู้ดด้วยฮะ ไปกินอาหารทะเลริมชายหาดกันเพลินเลยครับ ครับผม
โอ้โหนี่ หาจุดที่จะไป ปูเสือเนี่ยยากแล้วนะ
ตอนนี้คนก็จับจองกันเยอะแล้วคุณผู้ชมฮะ แต่นอกจากคนเยอะแบบนี้ที่น่าเป็นห่วงคือการจราจรครับ
รถติดแบบนี้เลย อุ้ยนี่คือกี่ต้องจอดซ้อนมา เออต้องจอดซ้อน

นี่ธรรมดาตรงนั้นมันเท่าไหร่
สักแปดเลนได้มั้งนี่เหลือให้แล่นแค่สองเลนเนี่ย
นอกนั้นนี่คือจอดเอียดไอ้คันอยู่ในใน

คือรอรอเขาเลิกงานอะ
ก็ต้องรบกวนตำรวจสภแสนศุกร์ฮะ

ก็ให้เดินรถได้ทางเดียวหรือบางทีก็สองทางนะครับ
แล้วก็รถที่จะเข้าหาดบางแสน
ต้องเข้ามาทางวงเวียนบางแสนเท่านั้นนะครับ
ทางเทศบาลเมืองแสนศุกร์ประชาสัมพันธ์เลย
ห้ามนักท่องเที่ยวสาดน้ำห้ามประแป้ง
แล้วก็งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
รวมไปถึงต้องใส่แมสด้วยต้องเว้นระยะห่าง
แต่ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วฮะเห็นเหมือนพวกเรานี่แหละ
มันจะเว้นได้เหรอจะใส่แมสได้เหรอคนแน่นขนาดนี้
กลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นคลัสเตอร์หาดบางแสนนี่สิ